ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินระบุนะคะว่าพบความไม่ชอบมาพากลในโครงการประดับไฟลานคนเมืองเป็นจำนวนมากค่ะ
ขั้นตอนที่เหลืออยู่ตอนนี้คือการสอบสวนนะคะสำหรับตัวของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ว่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ก่อนที่จะส่งต่อให้กับคอตรต่อไปค่ะ
นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
ถึงความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการประดับไฟเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวบริเวณลานคนเมือง
ที่ใช้งบประมาณกว่า สามสิบเก้า ล้านบาทนะคะว่า ผลสอบจะได้ข้อสรุปภายในเดือนมกราคมนี้ค่ะ
และจะส่งผลสอบไปยังคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.
ขณะนี้เหลือเพียงการสอบปากคำนะคะจากบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกไม่มากค่ะ
รวมไปถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เบื้องต้นนะคะ สตงพบความไม่ชอบมาพากลในโครงการจำนวนมากค่ะ
เช่นการนำงบประมาณผิดประเภทมาใช้จ่ายอย่างไม่เหมาะสม
กระบวนการประกวดราคาที่เป็นไปด้วยความเร่งรัด

ทำให้มีเอกชนเข้าแข่งขันเพียงสองบริษัทจากเก้าบริษัทเท่านั้น
ค่ะ ทุกขั้นตอนเนี่ยมีพิรุธไปหมดเลยนะเช่น ไปสอบราคากลาง มาได้
ตอนแรกเราก็คิดว่าท่านจะไม่รู้นะแต่ตอนหลังเห็นท่านชี้แจงเยอะ
ก็น่าจะรู้เรื่องเราก็คงต้องให้ท่านมาช่วยอธิบายว่า

ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินยังระบุด้วย
ว่าข้อสงสัยที่สตงติดใจมากที่สุดก็คือค่าออกแบบไฟค่ะ
เพราะว่าตามข้อเท็จจริงไม่ควรมีค่าออกแบบ
เนื่องจากบริษัทเอกชนมีแคตตาล็อกไฟมาเสนออยู่แล้ว
ที่สำคัญนะคะอยากย้ำกับประชาชนว่าเงินกว่า สามสิบเก้า ล้านบาท
เป็นเพียงการเช่าไฟมาประดับเท่านั้น
เมื่อครบกำหนดสัญญาลานคนเมืองก็จะมืดสนิทเหมือนเดิมค่ะ